คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่นครนายกกันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่อพรวัยหกสิบเอ็ดปีคนนึงก็อยู่ที่บ้านคนเดียว
ประกอบกับมีความเครียดมารุมเร้าก็เลยตัดสินใจซดยาฆ่าแมลง
แล้วเอาปืนจ่อยิงตัวเองจนเสียชีวิตคาบ้านพักที่นครนายกนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเมื่อคืนนี้ประมาณสักสองทุ่มกว่า
บ้านที่เกิดเหตุค่ะเป็นบ้านชั้นเดียวคลองยี่สิบสี่ฝั่งใต้
ที่ตำบลศรีศักระบืออำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วเนี่ยทั้งตำรวจรวมถึงทีมแพทย์
ก็ได้เข้าไปตรวจสอบในบ้านแล้วก็ไปพบศพอยู่บนเตียงนอนนะคะ
เป็นศพของนายมานะแสงอรุณอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งนายมานะเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านและเป็นประธานอปพรจุดองครักษ์
นามเรียกขานก็คือราชศรีหนึ่งนะคะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนกระสุนเจาะหน้าผากทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด

สภาพศพคือนอนหงายหัวยังหนุนหมอนอยู่
แล้วก็อยู่ในชุดเสื้อยืดแขนยาวสีฟ้ากางเกงขายาวสีดำ
ด้านข้างตัวพบปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดวางอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็เจอวิทยุสื่อสารหนึ่งเครื่องแก้วน้ำหนึ่งใบ
แล้วยังมีขวดยาฆ่าแมลงหนึ่งขวดนะคะ
ในขวดนั้นคือน้ำยามันพร่องไปแล้วยาฆ่าแมลงเหลืออยู่บางส่วน
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเสียชีวิตมาประมาณแปดชั่วโมงแล้ว
ในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
และจากการสอบถามเพื่อนบ้านคือนายสมพรทองหุ่น
อายุ ห้าสิบสาม ปี ก็เล่าให้ฟังค่ะ ว่าผู้ตายคนนี้เนี่ยพักอยู่ที่บ้านคนเดียว
เพราะว่าภรรยากับลูกสาวไปอยู่ที่กรุงเทพ
บางทีภรรยากับลูกสาวก็จะแวะมาหาที่นครนายกอยู่บ้าง
ซึ่งผู้ตายก็มีโรคประจำตัวเป็นทั้งความดันเบาหวาน
รวมถึงเดินเหินไม่ค่อยจะสะดวกค่ะ
แล้วเพื่อนบ้านบอกด้วยว่าปกติแล้วช่วงหัวค่ำในบ้านหลังนี้ก็จะเปิดไฟ
แต่ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะไม่เห็นว่าเปิดไฟก็เลยเอ๊ะอยู่บ้านแต่ทำไมไม่เปิดไฟ
เลยเดินมาเรียกแต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับเลยรู้สึกผิดสังเกต
ก็เลยงัดประตูเข้าไปปรากฏว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ตายมีโรคประจำตัว
พักอยู่คนเดียวก็เลยเกิดความเครียดแล้วก็กินยาฆ่าแมลง
หลังจากนั้นใช้ปืนยิงหน้าผากเพื่อปลิดชีพตัวเอง
เอาเดี๋ยวฟังเสียงเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ใกล้กันกับบ้านผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ ช่วยเหลือสังคมมาตลอด ใช่ใช่ครับใช่ครับ แล้วมีปัญหาอะไร ไม่มีก็มีโรคประจำตัวของเขานี่แหละ ไปหาหมอ หลายโรคหลายโรคเขา เป็นหลายโรค คล้ายๆจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างนั้น โรคอะไร โรคอะไร แต่ก็ยังไปช่วยงานได้ ไปเมื่อเอาเสาร์ที่แล้วก็ยังไปวัดติดอยู่เลย ใช้น้ำเรียกขานนั่นนะ
ส่วนทางด้านตำรวจนะคะก็จะมีการสอบปากคำญาติให้ละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ให้มูลนิธินำศพส่งโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์
เพื่อที่จะผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะคะ